กรณีที่โลกออนไลน์มีการแชร์ภาพของเด็กหญิงวัยสองขวบ
และมีคำถามว่าครูหายไปไหนหมด
ทำไมปล่อยให้เด็กเป็นแบบนี้
เด็กสองขวบทะเลาะกันเองจะหนักขนาดนี้เลยเหรอนะครับ

ตาเนี่ยบวมปิดเลยนะครับมีแผลขวนทั้งตัวทั้งหน้า
แล้วก็ที่สำคัญนะเธอระบุข้อความว่า
ครูไปไหนหมดทำไมปล่อยให้เป็นแบบนี้
เด็กสองขวบจะทะเลาะกันทำกันได้ถึงขนาดนี้เลยเหรอ
คือครูบอกว่าเป็นการทำร้ายกันของเพื่อนร่วมชั้น

ตอนนั้นครูไม่อยู่ในห้องประมาณสัก๑๐นาที

เรื่องนี้นะครับทางหน่วยงานเขาก็ลงพื้นที่

เด็กได้รับบาดเจ็บจากอะไรกันแน่นะครับ
นายกริตภพลชุติกุลรกีรตินะฮะ
ศึกษาธิการจังหวัดนครราชศรีมา
พร้อมด้วยพันธ์ตำรวจเอกชะนัดกวีขาวฉลาด

แล้วก็นายพิชาญตราผักแว่นตราผักแวนนะครับประหลัดอำเภอหนองบุญมาก
ลงพื้นที่ในการตรวจสอบข้อเท็จจริง
อายุหนึ่งขวบสิบเอ็ดเดือน
ถูกทำร้ายบาดเจ็บในโรงเรียนเอกชนแห่งหนึ่ง
ระหว่างนำไปฝากเลี้ยงในชั้นเตรียมอนุบาล
ภาพนี้ต้องขอเซ็นเซอร์ย้อมสีหน่อยนะครับ

เด็กนี่ตาเขียวช้ำตาบวมตาปิดเลย
ร่างกายก็เป็นแบบนี้มีแต่รอยขีดขวนเต็มไปหมดเลยนะครับ
แล้วก็มีคำถามที่ให้โลกโซเชียลช่วยกันคิดวิเคราะห์หน่อยว่า
ครูปล่อยเด็กอยู่ในห้อง๒๐นาที
ครูก็อ้างว่าเด็กทะเลาะกันเองเด็กทำร้ายกันเอง
จะเป็นถึงขนาดนี้ได้เลยเหรอนะครับ
ตอนนี้นะครับก็ครูได้นำตัวเด็ก
ส่งนอนพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลหนองบุญมาก
แล้วก็ครูก็บอกว่าช่วงเกิดเหตุ
ครูประจำชั้นไปร่วมกิจกรรมไหว้ครู

แต่ผู้เป็นแม่และคนในโลกโซเชียลคุณว่าเชื่อไหมล่ะ
ก็นั่นน่ะสิ มันดูไม่เชื่อ เขาบอกว่าไม่เชื่อ
เด็กอะไรทะเลาะกันแล้วจะหนักขนาดนั้น
และเพื่อเป็นการตรวจสอบว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เป็นการทำร้ายกันของเด็กจริงหรือไม่
หรือเป็นความบกพร่องของทางสถาบันศึกษาหรือไม่

เขาก็เลยต้องลงพื้นที่ในการตรวจสอบเลยนะครับ
โดยทางโรงเรียนได้นำผู้ใหญ่คนนี้ผู้ใหญ่เหล่านี้นะฮะไปดู
ในจุดเกิดเหตุพร้อมนำอุปกรณ์ที่อ้างว่าเด็ก

และของเล่นไม้เป็นรูปต่าง
โดยทางโรงเรียนยืนยันว่าเด็กบาดเจ็บ
เกิดจากการที่เด็กทำร้ายกันเองจริง
เอาของเล่นเหล่านี้มาตีกัน
มีทั้งตัวโดมิโน่หรือว่าตัวต่อจิ๊กซออะไรเนี่ย
เอามาทะเลาะกันนะครับ
ซึ่งทางคณะจึงแนะนำให้ทางโรงเรียนต้องหาแนวทางป้องกัน
ไม่ให้มีเหตุลักษณะนี้เกิดขึ้นอีก
และศึกษาธิการจังหวัดได้ฝากเตือนทางโรงเรียน
เปิดรับเด็กเตรียมอนุบาลมาอยู่ในความดูแล
ให้ถือกรณีนี้เป็นกรณีศึกษาด้วยนะครับ

เบื้องต้นทางโรงเรียนจะดูแลในเรื่องค่ารักษาพยาบาลทั้งหมด
กว่าเด็กจะหายดีและให้ค่าเยียวยาบางส่วน
ซึ่งทางผู้เป็นพ่อเด็กก็พอใจ
แต่ก็ให้เด็กกลับไปเรียนที่เดิมอีกหรือไม่นั้น
ต้องรอการตัดสินใจหลังจากลูกออกจากโรงพยาบาลก่อน
แต่ก็ถือว่าไม่ได้ติดใจอะไรนะครับ
กับเด็กที่มาก่อเหตุทำร้ายลูกสาวของตน
ขอให้ทางโรงเรียนมีมาตรการดูแลนักเรียนอย่างใกล้ชิด
อย่าปล่อยให้เด็กอยู่ตามลำพังนะครับ
เพราะเด็กยังไม่มีวุฒิภาวะพอที่จะอยู่ร่วมกัน

ทางโรงเรียนได้มีการนัดพูดคุยกันอีกครั้ง
ในช่วงบ่ายของวันนี้นั่นเองนะครับ

บอกว่าน้องที่โดนน้องที่ทำร้ายหยิบโดมิโน

ตีไปที่ใบหน้าของน้องที่ได้รับบาดเจ็บ
หลังจากนั้นน้องที่รับบาดเจ็บก็ร้องไห้

ก่อนจะพบว่าเด็กได้รับบาดเจ็บ
ก็เลยรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ